คุณผู้ชมคิดว่าผลไม้อะไรบ้างที่สามารถทนต่อความแรงได้

แล้วปลูกแล้วมันสามารถสร้างกำไร

ใช่กำไรเยอะมากอย่างนี้เลยที่ผมบอก
เอาถ้าถามหน่อยสิว่ากำไรเยอะอะไรขนาดไหน
แล้วผลไม้อะไรที่ต้องปลูก
ไปติดตามกันเลยในช่วงเกษตรทำเงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่ไร่น้อยหน้า

อำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี
ที่แห่งนี้เป็นของคุณธันวาสกุลดาด
ที่ได้ใช้พื้นที่สิบสองไร่
ปลูกน้อยหนาฝ้ายเขียวเกษตรสอง
ซึ่งเป็นน้อยหนาพันลูกผสม
ที่เกิดจากน้อยหนาพันเพชรปากช่อง

โดยเขาปลูกมาแล้วห้าปี
แล้วน้อยหน่ายพันนี้มันดีกว่าพันธุ์อื่นยังไงครับ

เป็นน้อยหน่าเนื้อ คือรสชาติจะเข้มข้นกว่าน้อยหน่าหนังครับ
มันจะหวานหวานแหลมหวานแหลมครับ
คุณธันวายังบอกกับเกษตรทำเงินอีกว่า

เป็นไม้ผลที่ต้องการของตลาด
เพราะเป็นพันน้อยหนาที่ปลูกง่ายทนแรงให้ผลผลิตเร็ว
บังคับให้ออกดอกติดผลได้ง่าย

มีอัตราการเจริญเติบโตของลำต้นดี
ที่สำคัญให้ผลผลิตสูง

ว่ามันยากหรือง่ายแค่ไหนครับ
ทำระบบระบน้ำทำร่องน้ำ
ทีนี้เวลาหน้าฝนนะมันก็บางครั้งอาจจะท่วม

แล้วปัญหาอุปสรรคมีบ้างไหมครับ
ก็มีเกี๊ยวแป้งแมงวันทอง ต้องห่อ

น้อยหน่ามันก็มีกลิ่นอยู่แล้ว
โดยน้อยหนาของคุณธันวาสามารถเก็บขายได้ทุกฤดูกาล
ส่วนราคาขายขายปลีกกิโลกรัมละ สี่สิบถึงหกสิบ บาท
ขายส่งกิโลกรัมละ สามสิบห้าถึงห้าสิบ บาท
ซึ่งก็สามารถสร้างรายได้ให้กับคุณธันวาเป็นอย่างดี
โดยกำไรตกปีละหลักแสนเลยทีเดียว
ว้าวที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ
คุณธันวาขายกลิ่นกิโลกรัมละ๓๕๖๐บาท